คือจังหวะแทงแทงไปข้างหน้าแล้วมันเหมือนมันฉลับฉลับฉลับอะ
แต่ข่าวก็ลงว่าปาดคอโหดเหี้ยมอย่างนู้นอย่างนี้
ฟังความสองข้างบ้างครับ ฟังความสองข้างบ้างครับ ฟังความสองข้าง
ครับ นะรู้ผมนึกว่าจะไปแค่จี้แค่ขู่เขาเฉยๆครับ
ผมไม่คิดว่ามันจะไปแทงเขาขนาดนั้น
โปรดติดตามตอนต่อไป